นักร้องดังเจ้าของเพลงฮิตแห่งยุคนี้นะครับ
ที่ดังเป็นพลุแตกจากหน้ากากทุเรียนในเวลาต่อมา
แจ้งข่าวบอกว่าเขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว
ไม่ได้ไปติดรับงานคอนเสิร์ตร้องเพลงหรืออะไรแบบนี้นะ

ติดจากตอนที่ตอนที่อะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ทอมอิสลากิจนิชชีนะฮะนักร้องหนุ่มเสียงดี
ตัวเขาติดโควิดสิบเก้าได้รับผลตรวจจากโรงพยาบาล
เมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
การติดเชื้อครั้งนี้สืบเนื่องมาจาก
รุ่นพี่ของคุณธอมเขาเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย
มาหาที่บ้านเมื่อวันที่สิบธันวาคม
เอาแมวมาฝากเอาแมวมาฝากเพื่ออะไรรู้ไหม
พื่อจะเอามาผสมพันธุ์กับเจ้ายูสุ
ยูสุเป็นแมวของคุณธอมนะ

ไม่ได้มาถามเรื่องแมวมาบอกคุณธอมบอกว่า

งานงอกสิงอกเลยทั้งคุณธอมทั้งภรรยา

กระทั่งผลของคุณธอมออกมาว่าติดเชื้อ

ตรวจแล้วไม่พบเชื้อแต่ก็กักตัวต่อไปครับ

ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วหนึ่งร้อยล้านโดสครับ
เมื่อวานนี้นะฮะฉีดไปได้

เป็นเข็มที่หนึ่ง แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
เข็มที่สองนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ รายครับ
แล้วก็เข็มที่สาม หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบสี่ ราย
และเข็มที่สี่ สี่พันสามร้อยสี่สิบสองราย

นี่ครับ เก้าสิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดสนะครับก็
เฉียดเฉียดเก้าสิบเก้าแล้วนะฮะ
ก็คงจะถึงเป้าหมายแน่นอนแหละนะครับ
ยังไงก็ทำให้ได้มากที่สุดครับ ครับ

ถ้า ร้อย ล้านโดสเราต้องฉลองกันหน่อยไหม

มันยังไม่ถึง ห้าสิบ ล้านโดสเสียที